ส่วนเรื่องนี้นะคะที่นครศรีธรรมราชต่อเนื่องกันเลย

มีคนใจบาปมัดเท้าสุนัขไปทิ้งคูน้ำริมถนน

คือไปมัดมันด้วยไงแล้วก็คือโชคดีพลเมืองดี

เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย

นี่นะ กลางเลย จอดข้างในนะเดี๋ยวมึงจะจ้า
เห็นแล้วมันสลดหดหูใจติดตามกันสองข่าวเลยนะคะ
เรื่องของคนเนี่ยแหละมนุษย์เราเนี่ยแหละไปทำกับสัตว์นะคะ
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราช

มันถูกเชือกมัดเท้าเอาไว้แล้วมัดเอาไว้กับเสาปูนรั้วลวดหนาม
จมน้ำแล้วครึ่งตัวอยู่ที่คูน้ำข้างถนนพุทธภูมิหมู่หก
ตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ปากมันเองก็มีตะก้อครอบไว้
คือมันทำอะไรไม่ได้เลยอะคิดดูเท้าก็โดนมัด
ปากมันก็ช่วยกัดอะไรไม่ได้เพราะว่ามันโดนตะก้อครอบ
แล้วจะเห่าร้องเรียกใครก็ไม่ ได้ด้วยนะใช่ เนี่ยค่ะ
มันเลยอิดโรยถ้าปล่อยไว้จมน้ำตายแน่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใส่ถุงมือหนังป้องกันมันกัดเข้าไปตรวจสอบ
แล้วพบว่าคือเท้าทั้งสี่โดนมัดแน่นเลยขยับไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วใช้มีดตัดเชือกออกเนี่ยดูค่ะช่วงนาทีที่แบบปล่อยมันเป็นอิสระนะคะ
โอ้โหมันก็แบบหลุดออกมาแล้วมันก็ดิ้นทันทีเลย
ข้อเท้าทั้งสี่เนี่ยมีร่องรอยเขียวช้ำเลือดไหลด้วย
คือมันถูกมัดเอาไว้นานแล้วหลังจากช่วยเสร็จมันก็วิ่งหนีไปนะคะ
นายสุภากรพวงทองอายุห้าสิบปีพลเมืองดีบอกว่า
เขาไปออกกำลังกายกับเพื่อนแล้วมาสังเกตเห็นสุนัขตัวนี้
มันแช่น้ำอยู่ในคูน้ำน้ำมาท่วมครึ่งตัวแล้ว
แต่ทำไมมันไม่ขยับขยื่นตัวเลย
พอดูใกล้ใกล้ปรากฏว่าอ้าวถูกมัดไว้กับเสาปูนนี้นะคะ

แต่ตัวเขาเองมาวิ่งคือเขาไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
ก็กลัวจะถูกสุนัขกัดด้วยก็เลยแจ้งกู้ภัยค่ะ
ส่วนตัวเชื่อว่าสุนัขตัวนี้น่าจะมีเจ้าของ
เพราะมันมีปลอกคอแต่ใครล่ะเอามาทิ้งไว้
ถ้าเขากับเพื่อนไม่มาเห็นมันคงจะจมน้ำตายแน่ๆนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ อินโรยครับเพราะว่า น่าจะ
หลายชั่วโมงแล้วนะตกอยู่ในน้ำ ขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็มีอาการหนาวสั่น ครับ แต่เขาก็ไม่ดุนะ
เพราะว่าเขาเห็นปุ๊บเขาก็เหมือนกับใจให้ช่วยครับ
เป็นสุนัขที่ว่าน่าจะมีเจ้าของ
มีเจ้าของนะเพราะว่ามีโซ่แล้วก็มีตะก้อ

แต่ว่าขาดแล้วน่าจะรอยสุนัขกัด
เขาพยายามจะจะขึ้นจากน้ำ
ด้านนายสุรศักดิ์สุนทรกิจหัวหน้าทีมกู้ภัยนะคะ
บอกว่าสุนัขตัวนี้เป็นเพศผู้พันธุ์ไทยผสมสีดำ
ก็เชื่อว่ามีเจ้าของแน่นอนไม่น่าจะใช่สุนัขเร่ร่อน
เพราะสุนัขมันเชื่องค่ะไม่ได้ดุร้ายเลย
คาดว่าเจ้าของสุนัขอาจจะจับมัดขามัดปาก
นำไปทิ้งไว้หลายชั่วโมงแล้วแล้วคือสุนัขมันพยายามดิ้นจะเอาชีวิตรอดแต่ยิ่งดิ้นมันก็เลยพลัดตกลงไปในหนองน้ำเนี่ยค่ะเคราะห์ดีที่กู้ภัยช่วยเหลือจนปลอดภัยได้แล้วสุนัขตัว
เนี้ยก็ดีใจรีบวิ่งหนีหายไปเลยคาดว่าจะกลับไปหาเจ้าของแหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นสุนัขที่ไหนถ้าเจออีกครั้งน่าจะจำได้
เพราะว่าที่ขาของมันยังมีแผลอยู่ทั้งสี่ข้าง
คือเป็นแผลบวมด้วยนะคะ อืมโอ้น่าสงสารนะคะเนี่ย
โชคดีนะมีคนมาช่วยแล้ว ค่ะ